แม่ไปทำเรื่องราวดีกันดีกว่าค่ะ
อาตุ๋ยพุทธชาตินะคะก็อย่างที่ทราบคุณพ่อเสียไปแล้วค่ะแต่แม่ยังอยู่
เฮฮาแบบนี้ใจบุญด้วยนะคะเพราะว่าวันที่สามสิบสิงหาคม
ก็เลยมีคำถามว่าสาวสองหรือว่าคนเพศที่สามเนี่ยสามารถไปบริจาคได้หรือเปล่า
อะเดี๋ยวไปฟังอาตุ๋ยพูดถึงเรื่องนี้นะคะก็เชิญชวนกันวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
แต่ละท่านเนี่ย ก็สามารถมาร่วมแสดงความจำนงในการบริจาคอวัยวะ
และดวงตารวมถึงร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วย
ไม่ใช่ว่าสาวสองสาวหนึ่งหรือเพศไหนก็ตามเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันนอกเหนือข้อจำกัดมันติดข้อจำกัด
ได้เรียนรู้ร่างกายของมนุษย์